นี้มาดูเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ากันหน่อยละกันค่ะ
เป็นไฟไหม้เหมือนกับเพลิงพักหลังหนึ่งอยู่ที่นครปฐม
แล้วก็เหตุการณ์นี้นะคะคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เสียชีวิตด้วย
นี่ค่ะตอนที่ไฟลุกไหม้แล้วเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปฉีดน้ำ
เพื่อที่จะดับไฟเป็นบ้านไม่มีเล็กที่นะคะอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ครับ มีอาสามูลนิธิกู้ภัยแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลบางเลนเข้าไปค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนะตรวจสอบข้างในเนี่ยเจอศพของนายชูยศเทพรักษาอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ
เสียชีวิตเพราะว่าถูกไฟคลอก

ใช่ค่ะอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้แล้วเขาก็มีโรคประจำตัวหลายโรคมีเนื้องอกในสมองเดินไม่ได้นะคะ
เวลาจะเคลื่อนตัวเนี่ยใช้เหมือนกับใช้แขนถัดไปก็เลยสันนิษฐานว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
อาจจะใช้แขนเนี่ยค่อยถัดไปที่กระติกน้ำร้อนเพราะว่าข้างในบ้าน
เสียบกระติกน้ำร้อนไว้ตลอดเวลาเลย
แล้วอาจจะไฟฟ้าช็อตหรือว่าล้มไปโดนปลั๊กไฟลัดวงจรเลยเกิดไฟไหม้แบบนี้
เดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะมาตรวจสอบรายละเอียด
ที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ